พิธีสวดพระอภิษฐรรมคืนแรกสำหรับสองนักบินและหนึ่งช่างเครื่อง
ที่เสียชีวิตจากเฮลิคอปเตอร์ตก
เมื่อวานนี้ก็มีทั้งคนใกล้ชิดคนในครอบครัว
เพื่อนร่วมรุ่นไปร่วมงานกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณา
โปรดกล้าวโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
พร้อมด้วยเครื่องเกียรติยศหีบทองประกอบศพ
ให้แก่นักบินและช่างเครื่องของกองทัพอากาศ
ที่เสียชีวิตจากการประสบอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกในครั้งนี้ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณา
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
พร้อมด้วยเครื่องเกียรติยศหีบทองประกอบศพ
และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกเกษมอยู่สุข
แก่นาวาอากาศตรีพระสิทธิ์เตชเสนนักบินคนที่หนึ่ง
เรืออากาศเอกอลงกรจันกระจ่างนักบินคนที่สอง
และพันธาอากาศเอกวิสุทธิพุทธรักษา
เจ้าหน้าที่ช่างประจำเฮลิคอปเตอร์ที่เสียชีวิต
จากเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ประสบอุบัติเหตุ
ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน
พระราชทานน้ำหลวงอาบศพแก่ผู้เสียชีวิตทั้งสามนาย
พลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งผู้บัญชาการทหารอากาศ
พร้อมภรรยาได้เดินทางไปร่วมพิธี
พร้อมแสดงความเสียใจกับครอบครัวและญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ
และขอให้ครอบครัวนั้นภูมิใจในตัวบุตรชาย
ที่ได้ช่วยกองทัพอากาศที่ได้ช่วยประเทศชาติ
ซึ่งกองทัพอากาศยืนยันว่าจะไม่ทอดทิ้งครอบครัวของทหารทั้งสามนาย
เช่นเดียวกัน บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
มีนายทหารชั้นผู้ใหญ่มีเพื่อนนักบินรวมถึงประชาชน
ร่วมพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพกันเป็นจำนวนมาก
กองทัพอากาศจะเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิษฐรรมทุกวันเป็นเวลาเจ็ดคืนนะคะ
จนถึงวันที่ห้ากรกฎาคมและมีกำหนดพระราชทานเพลิงศพ
ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม เวลา สิบหก นาฬิกา
ณ ชาปนสถานกองทัพอากาศ วัดพระศรีมหาธาตุวรวิหารบางเขนค่ะ
คุณผู้ชมคะเพื่อนร่วมรุ่นต่างภูมิใจนะคะ
ที่เพื่อนเป็นรั้วของชาติถึงแม้จะเสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่
รู้สึกเสียใจแทนครอบครัวเพราะว่าเป็นลูกเพียงคนเดียว
เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงคุณสิทธาสังแก้วค่ะ
ครูโรงเรียนประจวบวิทยาลัยกลุ่มสารสังคมศึกษา
โรงเรียนประจำจังหวัดประจวบคิริขัน
ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับนายทหารอากาศที่เสียชีวิตนะคะ

เสียใจนะครับ ตอนรู้ข่าวครั้งแรกคืออึ้ง แล้วก็พยายามที่จะ รวบรวมความคิดว่าเป็นเพื่อนเราจริงหรือเปล่า นะครับ แล้วก็มีการโทรศัพท์ไปหาคุณแม่ ซึ่งคุณแม่ผมกับคุณแม่เขาเป็นเพื่อนกัน ก็เลยได้ทราบว่าเป็นเพื่อนเราจริง ๆ ก็รู้สึก เสียใจแล้วก็คิดว่ายังมีความหวังว่าเขาจะกลับมา ในฐานะที่เป็นนักเรียนศิษย์เก่าโรงเรียนประจวบวิทยาลัยแล้ว
สร้างชื่อเสียงเป็นนักบินเนี่ย อะไรเป็นความภูมิใจของเรา
ก็รู้สึกเขาคือวีรบุรุษ ของ ลูกชมพูฟ้า
เขาคือคนที่ สมควรแก่การยกย่อง
เพราะเขาเสียสละ ชีพเพื่อชาติ
เขาเนี่ยได้เสียชีวิตได้เสียชีวิตเพื่อหน้าที่ของด้วยหน้าที่ของเขา
เราก็รู้สึกภูมิใจในตัวเขามาก

พอเขาฟังครูเล่าถึงเกียรติภูมิ
พูดถึงชีวิตส่วนตัวของเขาก็รู้สึกเสียใจ
คนที่คนดีดีได้จากไปด้วยวัย
มันยังไม่น่าจะถึงเวลาของเขา
นี่คือเพื่อนของเรืออากาศเอกอลงกรจันกระจ่างหรือแม็กซ์นะคะ
เคยเรียนด้วยกันที่โรงเรียนประจำจังหวัดประจวบคิริขันธ์นั่นเอง

อยากจะขอบคุณรั้วของชาติทุกคน

แล้วก็เราซาบซึ้งเพราะว่าทหารเป็นผู้กล้าก็ทำอะไรมากไม่ได้ก็ต้องส่งกำลังใจไปให้พี่น้องทหารทุกคนนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีเพื่อนร่วมรุ่นที่เรียนด้วยกันตั้งแต่ประถมมัธยม แล้วก็คุณครูก็มาร่วมไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมากค่ะ